คุณผู้ชมคะท่ามกลางกระแสการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหกสามและแนวร่วม
ซึ่งหนึ่งในข้อเรียกร้องสำคัญก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะ
พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการเน้นย้ำหลายเรื่องกับตำรวจค่ะ ครับ
ในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจในช่วงสถานการณ์ที่มีการชุมนุม
ก็เน้นย้ำว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกกลุ่มเพราะรัฐบาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีที่ต้องดูแลประชาชน
ขณะที่ทุกคนก็ต้องร่วมมือกันให้ประเทศและประชาชนปลอดภัย
ทั้งชีวิตและทรัพย์สินทำให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าให้ได้
สิ่งสำคัญก็คือต้องระมัดระวังเรื่องการทำผิดกฎหมายนะคะ
เพราะตำรวจไม่ได้ต้องการดำเนินคดีกับใครและถ้าหากสถานการณ์บานปลายออกไปเรื่อย
ก็จะยิ่งลำบากส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ
อยากจะขอร้องให้คำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลักนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอให้ใช้วิจารณญาณ
การเสพสื่อโซเชียลมีเดียต้องแยกแยะไม่เชื่อและหลงเชื่อ
จนเกิดความขัดแย้งตามมา
ผมเคยพูดได้แต่เพียงอย่างเดียวว่า อะไรถ้าไม่อ่านไม่ฟัง
เลย มันก็แล้วแต่คนนะนะ แต่จะเชื่อทุกอย่างตามที่เห็น
ตามที่อ่าน ผมว่าต้องแยกแยะนะ ใช้สติปัญญาว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
ไปเขียนเขียนขึ้นมาบางทีก็บางทีก็รู้เท่าไม่ถึงการก็เชื่อไป
แล้วมันก็เกิดปัญหาความขัดแย้งนะผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร
เจ้าที่ก็ไม่ใช่หัวแย่งของใคร เพราะทุกคนคือประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่อาศัยในแผ่นดินไทย
ซึ่งอยู่ในภายใต้กฎหมายตัวเดียวกันทั้งหมด
ครับนะเพราะทุกคนต้องมาระวังตัวเองกันอยู่แล้วในการบังคับใช้กฎหมาย